ค้ากำลังใจดีเขาบอกว่าขายดิบขายดี
มันมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันครับ
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเครื่องรางของขลังที่หายาก
ที่เชื่อว่าบูชาแล้วจะช่วยให้ธรรมาค้าขาย
ได้ดีเรื่องนี้ผู้ที่มีอาชีพค้าขาย
ห้ามพลาดจะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
เครื่องรางชิ้นแรกที่เราจะพาไปดูนั่นก็คือเครือเขาหลง
คันผู้ใดมีในครอบครองหรือว่าพกพาหรือว่าเอาใส่น้ำกะตาเงินหรือว่าร้านค้าจังสี่สิดี เออขายดีขายดับขายดี แต่ว่าที่ดีไปกว่าหันถ้าไปได้อยู่รังนกแบบนี้ก่อนถ้ารังนกนั้นมัน
เครือเขาลงมาถัก มาถักจังสิพี่น้องเพิ่นว่าแห้งดีค่ะคุณนะ เครื่องรางชิ้นนี้มาพร้อมกับความโชคดีและโชคร้ายเลยนะครับ
นี่คือเครือเขาหลงเป็นเครื่องรางของขลังที่หายาก
เขาบอกว่าหากใครมีไว้ครอบครองแล้วนำไปใส่ไว้ในกระเป๋า
มันจะช่วยเรียกทรัพย์เข้ามา
หากมีอาชีพค้าขายก็จะทำให้การค้าขายดียิ่งขึ้น
แล้วที่ดีไปกว่านั้นนั่นก็คือถ้าใครเจอเครือเขาหลง
ที่มาในรูปแบบของรังนกจะโชคดียิ่งกว่าแต่ว่าน้อยที่จะเจอ
ถ้าหากเจอแล้วก็ต้องทำการขอก่อน
โดยเพียงบอกกล่าวว่าจะขอนำกลับไปบูชา
เท่านี้ก็จะได้เครือเขาหลงศักดิ์สิทธิ์มาครอบครองได้แล้ว
ซึ่งเครือเขาหลงจะเกิดในช่วงเดือนเก้าเดือนสิบ

ชาวบ้านบางพื้นที่ที่มีความเชื่อเรื่องนี้
ก็มักจะเข้าป่าไปหาเก็บเครือเขาหลง
ทั้งเก็บมาบูชาและนำไปขาย
แล้วยังมีอีกหนึ่งความเชื่อของเครือเขาหลงว่า
ถ้าเกิดพลาดไปเหยียบเครือเขาหลงแล้วก็
จะทำให้หลงทางหาทางกลับบ้านไม่เจอเลย
อีกหนึ่งเครื่องรางที่จะให้ดูนั้นหายากสุด
เครื่องรางชนิดนี้เรียกว่าผีบ้าง
เครื่องรางชนิดนี้ถึงจะดูน่ากลัวหน่อย
แต่ก็สามารถเรียกทรัพย์ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ

แต่ข้างในไม่ได้มีผีอย่างที่คิดนะครับ
ข้างในนี้จะมีสีพึ่งและตะกรุด
ส่วนปากกระบอกจะปิดด้วยผ้ายัน
พร้อมผูกด้วยสายสินสามสี
ซึ่งผีบ้างนี้เป็นพุทธคุณทางด้านค้าขายโดยตรง
มักนิยมแขวนไว้หน้าร้านหรือหน้าบ้าน

จะทำให้การค้าขายดีกำไรงาม
โดยผีบั้งจะปลุกเสกด้วยตำราโบราณของคนลาว
และต้องมีครูอาจารย์สืบทอดวิชาคาถา
เฉพาะการปลุกเสกผีบ้างให้เท่านั้น
ซึ่งในสมัยนี้ก็มีน้อยมากแล้ว
ที่จะทำหรือปลุกเสกผีบ้างขึ้นมา
เครื่องรางของขลังที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูวันนี้
ล้วนเป็นเครื่องรางความเชื่อ
โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ แต่ละอย่างนะพ่อค้าแม่ค้าคนไหนดูอยู่ถ้าคุณมีเครื่องรางของขลังแบบนี้ลองไลน์มาคุยกับเราหรือใน Facebook Fanpage